ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
เพลงที่สี่ มูลค่า หกหมื่นบาท
คุณยายีร้อง
ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
แล้วมาหลอกพวกผมไม่ยอมใช้ตัวช่วยแหม

ร้องได้แบบนี้ดีใจไปที่สุดเลยค่ะ

หกหมื่นบาท ร้องมาได้สี่เพลงแล้วอะ

แต่ก่อนนี่มันผ่านหูบ่อยนะ
แสดงว่าสถานีที่อุตรดิษฐ์นี้ชอบเปิดเพลงนี้บ่อย
เป็นเพลงจากคุณสิรินทานิยากรนะครับ

เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับเธออย่างมากนะครับ

ป้าจ๋าหนูถามป้าหน่อยสิคะว่า

ถ้าไม่ใช่ในรายการของเรา นานไหมกว่าจะหาเงินได้หกหมื่น พูด

ป้าเคยเคยจับแค่สามหมื่น

รถชนแฟนกับลูกเสียชีวิตนะ

ป้าก็ไปด้วยที่แม่สอด

ลูกมีสามคน

มีอีกสองคนผู้หญิงคนผู้ชายคนนึง
รถดินลากดินเข้าน้ำตก

ไอ้คนเล็กนะสามขวบครึ่ง

ผู้หญิงยังไม่ตายใช่ไหมก็ยังอยู่ในห้องก่อน ไอ ซี ยู ป้า
หมอเขาก็บอกว่าป้าเข้ามาได้นะก็เข้าไปดู
ก็เห็นลูกก็แม่แม่หนูล่ะหนูล่ะช่วย
หมอก็เห็นหมอผ่าตรงนู้นผ่าตรงนี้
ผ่าสดเลยนะป้าก็ออกมาข้างนอก

พอดีเห็นรถตำรวจจอดนั่นก็ไปถามเขาว่า
อยู่ตรงไหนบอกอยู่ในม่านม่านสีฟ้า

ป้าก็เหมือนบ้าป้าไม่ใส่รองเท้า

เผาพ่อแล้วก็มาเผาลูก
พอเผาเสร็จไอ้คนโตตายอีก
ตั้งแต่นั้นป้าก็ไม่ดีมาเรื่อย
ป้าก็ไปบวชมานะไปบวชสองครั้ง
ครั้งแรกนี่บวชห้าวันที่ลำพูน
ครั้งที่สองนี่ไปบวชเชียงใหม่เก้าวัน

ฟังแล้วยังสะอึกเลยนั่นคือ

นั่นคือวันที่คุณป้าได้เงิน

เขาให้ค่าทำศพค่าทำขวัญมา

ครั้งนั้นว่าเป็นวิบากรรมหนักแล้ว

แล้วกรรม ยังมากรรมอันนี้อีก แล้วก็ยัง

หนูและทุกคนที่ดูอยู่นะคะไม่ว่าจะในห้องส่งหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเป็นกำลังใจให้คุณป้านะคะคุณป้า ค่ะ คุณป้ามาในรายการของเราเนี่ยคุณป้ามาแล้วคุณป้าได้สู้แล้วค่ะอย่างเต็มภาคภูมิและก้าวที่คุณป้ากำลังจะก้าวต่อไปคือเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาทอย่างที่คุณป้าตั้งใจไว้เพื่อจะได้รักษาแล้วก็มีเงินเก็บครับ อืมใช่
ค่ะ นะ อดีตก็ผ่านไปนะครับตอนนี้คุณยาหยีนะครับผู้แข่งขันของเราไม่น่าเชื่อทีเดียวไม่ใช้ตัวช่วยเลยผ่านมาแล้ว สี่เพลงตอนนี้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าพร้อมแล้ว อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท มาเลยครับ
สำหรับผมเองแล้วอินโทรเพลงนี้ไม่คุ้นเลย ถ้าสำหรับคุณป้าเป๊กว่ามันใหม่ไปหน่อย หรือว่าคุณป้าก็ได้อยู่ ก็พันหูแล้วค่ะ ใช่
เพราะว่าถ้าเป็นเพลงใหม่เนี่ยน่าจะได้ฟังตามวิ

เคยร้องบ้างไหมคะไปตั้งร้านเนี่ยเคยร้องเคยค่ะ
ร้องตามอะไรอย่างนี้ค่ะบางครั้ง
ร้องได้ครึ่งนึงก็ลุกไปซะแล้วบางครั้ง อ้าวอีกครึ่งนั้นหายไม่ทันเสกแล้ว ก็กลับมาใหม่ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ไม่ได้ฟังแล้วอืม
เป็นการฝึกร้องเพลงที่มันยากเย็นเข็นใจจริงนะ
ห้าสิบห้าสิบไหมฮะเพลงนี้

หนูว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีแล้วล่ะ

ตอนนี้ตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับมีอยู่แล้วหกหมื่นบาท
ถ้าคุณยายี ตัดสินใจบอกผมมาว่าจะหยุดไม่สู้ต่อก็รับหกหมื่นบาท
แต่ถ้าอยากจะให้ได้แปดหมื่น ต้องสู้เพลงนี้ต่อแต่ก็มีสิทธิ์
ถ้าเกิดร้องผิดจะเหลือครึ่งหนึ่งเหลือสามหมื่นบาท
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณยายีครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ
ได้ยินคุณยายีบอกว่าสู้นะครับเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ
เห็นสีหน้าของความกดดันด้วย
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายคุณยายีเลือกได้
จะใช้ป้ายเดียวหรือสองป้ายหรือสามป้ายใช้หมดเลยได้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

ใช้ หรือไม่ใช้ครับ

ป้าค่ะหนูอยากรู้เหตุผลของป้าคืออะไรคะ

มันไม่ได้เราก็ได้ครึ่งนึง
ไม่ใช้นะครับ ก็เป็นอันว่าคุณยายีจะต้องร้องเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่น บาทนี้ ค่ะ
โดยไม่มีตัวช่วยเลยนั่นหมายความว่าห้ามร้องผิดหรือร้องคุมเคลือหรือร้องสะดุด
คือตอนนี้นะคะกองเชียร์ไม่ว่าจะในห้องส่งเองหรือทางบ้านเองตอนนี้รู้สึกเป็นห่วง เป็น
คุณป้ายายีกันหมดทุกคนแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวนะตอนนี้ที่เราจะทำให้คุณป้ายายีได้คือส่งกำลังใจให้เธอนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับคุณยายีผมรู้ว่าต้องการยืนแน่นอน

เพลงที่ห้าครับมูลค่าแปดหมื่นบาท

พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า เพลง มาครับ

สั่งให้ฉัน

หมดสิทธิ์เรียกร้อ

ไหน
มีบัตรทอง
รักษาโรครักในใจ
สามสิบบาทเลยเก็บไว้
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิด
ได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกล
ฉันคอยใกล้เธอในฝัน
ฝนตกทางนี้
จะหนาวถึงเธอไม่นั่น
ห่วงใยจากใจของฉัน
เธอเคยจะรู้หรือเปล่า
โอ้ยใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม
ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้
ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรอง

เธอไว้ในใจ
บางทีอยากถาม
อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป
เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริง
เป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ

จุด
ร้องสั่นเคลือ ลุ้นกันจริง

ประมาทแล้วทำแบบนี้ทำไมก็ไม่รู้

ควบคุมมันได้ยังไงหนูอยากรู้เคล็ดลับตรงนี้ค่ะ
ลับของป้าก็คือค่าจะเสียก็เสียไปถ้าถ้าเป็นของเราก็ไม่เสีย
ถ้าสำเร็จ ผมจะ ยกนิ้วโป้งให้สองนิ้วเลยนะฮะ
เพราะคุณยายีเป็นคนแรกที่แบบทำสำเร็จเกินเป้า
สบายแล้วไม่ใช้ตัวช่วยด้วย

มาสิมามามามา

สปายเดี๋ยวถ้า ลุงหนุ่มพูดว่าร้องได้จะได้แปดหมื่น
หมายความว่ามีเงินแปดหมื่นขายายจะหาย
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าร้องได้สปายดีใจได้เลยนะเต็มที่

มูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณยายีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณยาหยี ร้อง ร้องได้
ครับ